มาที่ขนมหวานกันบ้าง ลอดช่องคุณรัชพร
ตามต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวว่าโอ้โห
ลอดช่องถังใหญ่เลยใส่ในถังสีสีจริงสีทาบ้านนี่แหละ
วางอยู่บนพื้นไม่มีฝาปิดนะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยมีเป็นดำๆลอยขึ้นมานะคะ
ล่าสุดตรวจสอบสาวไปถึงโรงงานแล้วนะคะ
โรงงานสามแห่งนี้ถูกปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนายแพทย์สรรพงศ์ฤทธิรักษานะคะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา
สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ลงพื้นที่ย่านชุมชนโชคสมานซอย สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งก็มีโรงงานที่ผลิตลอดช่อง สาม แห่ง
พบค่ะว่าโรงงานทั้งสามแห่งนั้นไม่มีใบอนุญาต
สถานที่ผลิตอาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่าย
โดยก็อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสาม
พระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
สั่งให้ผู้ประกอบกิจการทั้งสามแห่งนี้ยื่นขอใบอนุญาต
แล้วก็ปรับปรุงสถานที่ให้ผ่านมาตรฐานโดยด่วน
และสั่งเลยนะคะว่างดผลิตอาหารจนกว่าจะได้รับอนุญาตค่ะ
เรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีนะคะหลายคนก็กลัว
เพราะว่าเผยแพร่บนโลกโซเชียลมาเป็นที่แรกตามต่อกันนะคะ
เหตุเกิดในตลาดพลาซ่า สาม เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ก็ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบเรียบร้อย
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ออกมาปล่อยให้มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นในตลาดนะคะ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ปิดแล้วนะคะ
สำหรับ สาม โรงงานที่เป็นโรงงานส่งมายังตลาดแห่งนี้ค่ะ

นี่ไงคือเรื่องดีที่เรื่องราวในโลกโซเชียล
ไม่ใช่แค่วิพากษ์วิจารณ์ไปลอย

เหนือจากตรวจสอบร้านที่วางอย่างไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย
เขาก็สาวไปถึงโรงงานแล้วก็มีการปิดโรงงานด้วย
มันเป็นเรื่องราวที่ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตา

ตอนนี้ก็รับประทานกันได้ยัง

มีคุณผู้ชมเห็นเบาะแสส่งมาให้นะคะ

อาหารอื่นก็ได้คือเอาเป็นว่าถือว่าเราช่วยกันแล้วกันนะคะ

อย่างน้อยคนขายลอดช่องก็ต้องไปบริโภคอย่างอื่นด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใจเขาใจเราช่วยกันตรวจสอบช่วยกันดูแล
เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพและสุขลักษณะทางอาหารที่ดีนะคะ